สถานการณ์ข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมผมเชื่อว่า

ก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะว่ามันจะเกิดขึ้น

ทำให้มีคนเสียชีวิตไปสองศพ

คนก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
เสียงปืนที่ดังขึ้นในห้างแบบนี้ค่ะ

เมื่อวานหลายคนจะได้เห็นผ่านตา

มันเป็นนาทีที่มีเสียงปืน
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจ

อยู่ชั้นล่างของสยามภารกร
รวมถึงภาพนี้เป็นภาพเอ่อ
ตรงจุดที่ขายของกินแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเหมือนกัน
พนักงานตอนแรกที่ปั้งแรกพนักงานยังไม่รู้ด้วยซ้ำ

นึงเล่นมือถือคนน่าจะยังคุยกับลูกค้าอยู่
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมีเสียงปืนดังขึ้นมา

คลิปนี้ในช่วงประมาณสี่โมงสิบห้านาทีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเสียงปืนในคลิปเนี่ย

ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตามข่าวกัน
แล้วก็ได้รู้ค่ะว่าคนที่ก่อเหตุน่ะ

ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น
ตั้งแต่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เนี่ยนะคะ
เข้ามาในห้างตอนบ่ายสามโมงสามสิบห้า

แล้วก็เริ่มจากยิงในห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำช่วงสี่โมงสิบนาที

พอสี่โมงยี่สิบห้านาทีเนี่ย
แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น๓

สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัว
ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่คนนี้ได้

ตอนประมาณห้าโมงสิบนาที
คลิปนี้คลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

จังหวะที่มีการพังกระจกเข้าไป
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตสองราย

ชื่อเจ้าจินหนานอายุสามสิบสี่ปี

เป็นผู้หญิงชาวเมียนมานะคะ
ชื่อโมยินซึ่งเป็นพนักงาน
ที่ทำงานอยู่ในสยามภารกร
โดนยิงเข้าที่ลำคอด้านหลัง
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ

อาจารย์หมอบอกเลยว่าพยายามยื้อชีวิตเป็นชั่วโมงค่ะ

ถือว่าเป็นพนักงานที่เงินเดือนสูงเลยล่ะค่ะ
นายจ้างบอกเพราะว่าพูดได้หลายภาษา

แล้วเป็นเสาหลักของที่บ้าน
แล้วต้องมาเสียชีวิตไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บค่ะห้าคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีกระจายส่งกันที่โรงพยาบาลจุฬาสามราย
คือนายวิเชียนวิจิขากีเป็นรอปภ.
โดนยิงที่หลังตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แล้วก็มีหญิงชาวจีนอายุสามสิบปีโดนยิงที่หน้าอก

คือนางสาวเพ็ญพิวัลมิตรธรรมพิทักษ์
อายุสามสิบปีถูกยิงที่หัวชายโครงขวา

คนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ

ส่วนที่โรงพยาบาลตำรวจมีหนึ่งคน
นางสาวอัญพัฒน์ทิพย์จิรสกุล
โดนยิงเฉียวไหล่ซ้ายอาการก็ปลอดภัยแล้ว
และอีกหนึ่งรายก็คือหญิงชาวลาว
ชื่อคำผิวอายุยี่สิบแปดปี
เป็นแม่บ้านที่สยามภารกร

นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ
เมื่อวานนี้ระหว่างที่ทุกคนตามข่าวกันอยู่

เด็กคนที่ก่อเหตุถูกควบคุมตัว
บริเวณโรงแรมหลังสยามภารกร

สรุปคือชั้นสามและอยู่ภายในร้านเฟอร์นิเจอร์คุณผู้ชมฮะ

เดี๋ยวจะให้ดูวินาทีตอนตำรวจเนี่ยพอควบคุมตัวน้องเขาไว้ได้แล้ว
แล้วก็พยายามสอบถามคนก่อเหตุครับ
ตำรวจก็พูดคุยเพื่อคลายความกังวลให้กับเด็กครับ
แล้วก็ บอกว่า
เด็กคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีอาการที่ยังให้การได้ไม่

โดยก่อนนั้นนั้นตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที

ภาพตอนที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุครับแล้ว ให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคุกเข่าหันหลังเขาไม่ได้มีท่าทีจะ ขัดขืนแต่อย่างใดครับตำรวจก็เลยเข้าประชิดตัว แล้วก็ให้ผู้ก่อเหตุนอนลงกับพื้น นี่ฮะตอนเข้าไป พอเข้าประชิดตัวได้
ก็สวมกุญแจมือ ให้กับคนก่อเหตุ
จากนั้นตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนโดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
อย่างรัฐมนตรีชาดาไทเศษครับและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมสอบปากคำด้วย
ต่อมาตำรวจไปยึดโทรศัพท์มือถือของเด็กวัยสิบสี่ที่ก่อเหตุไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าคุณผู้ชม มีคลิปวิดีโอ ที่เด็กคนนั้น ซ้อมครับนี่ฮะ ซ้อมด้วยท่าทางคล่องแคล่วเชียวคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่ตำรวจไปเจอว่า เด็กคนนี้ สวมเสื้อยืดสีเขียวกางเกงขายาวสีครีมเข็มขัดดำ
ราวกับว่าได้รับการฝึกมาครับมีข้อมูลว่าปืนกระบอกนี้เป็นแบล็งกันดัดแปลงที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ครับ
แล้วก็เอามาก่อเหตุคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันยังไปพบว่าน้องเขาชอบเล่นเกมแนวแนวยิงอะคุณผู้ชม อืมครับ
พอเข้าไปดูในแชทไลน์ครับก็มี ไลน์กลุ่มซึ่งน้องเขาได้โทรเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนในนั้น
ในช่วงวันที่สองกันยายนตอนสามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
ข้อความก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมดูจากหน้าจอเลยนะ
แล้ว ตอนวันที่สามกันยายน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที เด็กวัยสิบสี่ก็ส่งรูปภาพ แมกกาซีน
คุณผู้ชมแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืนนะนะ ส่งเข้าไปในกรุ๊ปครับ
ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีครับเพื่อนที่อยู่ในกรุ๊ปส่งข้อความกลับมาว่า
เบียวไร เบียวไรซึ่ง แปลว่าอะไรนะ อืม มันเหมือนกับแบบ
เป็นคำมาจากภาษาญี่ปุ่นคุณผู้ชมนะ
มีการคือประมาณว่าเฮ้ยทำทำไมอะไรประมาณนี้

คือเด็กคนที่ก่อเหตุส่งรูปแมกกาซีนมาก่อน
เพื่อนก็ตอบกลับมาว่าเบียวไร ใช่แล้วคำว่าเบียวไร

ซึ่งแปลว่าป่วยในการสื่อความหมายตามแบบฉบับ

แล้วคนก็เลยจะเอาแบบศัพท์วัยรุ่นมาใช้
นี่คือการพูดคุยกันก่อนที่เด็กวัย
จะเข้าไปก่อเหตุในห้างดังครับช่วงสี่โมงเย็น อืม คุณผู้ชมครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ
ผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กอายุสิบสี่ปี

คือจับใจความได้บางส่วน

คือสรุปได้ว่าเขาบอกว่า
มีคนสั่งเขาอยู่ในหัว
มีคนสั่งเขาอยู่ในหัว
ให้ทำเป็นขั้นเป็นตอน
คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับ

ไปติดตามความคืบหน้าหลังจากจับกลุ่มเด็กผู้ก่อเหตุนะฮะ
ยิงปืนในห้างนะครับ

คือการสอบสวนต้องเป็นไปตามขั้นตอน

ซึ่งต้องมีสหวิชาชีพร่วมด้วย
ผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถให้การได้
เพราะยังอยู่ในอาการเศร้าสลด

การรักษาอาการจิตเวท
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ได้รับการรักษาอาการตามที่แพทย์เนี่ย
ได้กำหนดได้วางแผนการรักษาหรือไม่ สำหรับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืน
คุณผู้ชมอันนี้อาจจะตอบคำถามบางส่วนได้ว่า
แล้วปืนเข้าห้างไปได้ยังไงปืนชนิดนี้บางรุ่นเนี่ย
มันสามารถผ่านเครื่องตรวจโลหะได้ครับนะครับ
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับผบตรยังไม่สามารถสรุปได้
เนื่องจากต้องสอบสวนทั้งผู้ก่อเหตุและสอบปากคำผู้ปกครอง

ผู้ชมครับเมื่อคืน ที่ผ่าน มา ท่านผบ ตรเปิดเผยกับทีม ข่าวไทยรัฐทีวี นะครับว่าจาก การพูดคุยเบื้อง ต้นผู้ก่อเหตุ ยัง ให้การวกวนอยู่ครับ ตั้งแต่ ควบคุม ตัวได้จนกระทั่งเมื่อคืน ยังให้การวกวนอยู่ แต่จับ ใจความได้ อย่างที่ ผมนำเรียนไปตอนต้น ก็คือ มีอีก คนในหัว มีเสียงสั่งให้ลงมือ และกเรา ภายในห้า นาที สายตรวจออกมา เรา ก็เข้าไป ได้แล้ว ทางห้าง จริงๆ เนี่ยต้องต้องชมเชยทางห้างไว้อย่างหนึ่งว่าเ ขาเขา ได้จัดวิธีการevacuate คนเนี่ยเขาเขาทำตามแผนที่เขาเคยสอนเรื่องanti trigger ไว้แล้วเขารู้ ขั้นตอนเลยว่า ตอนไฮไฟ คนร้าย เนี่ยเข้าเข้าไปไป ร้านเนี่ยลัว คนจะทำร้ายครับ
วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามครับ สหวิชาชีพ
ทีมสหวิชาชีพจะร่วมกับพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ